ไปขอโชคขอลาบจากลุงบอดกันบ้าง

เป็นจอราเข้คู่บุญของหลวงตาปู่ผางนะคะ

ลุงบอดก็คือจระเข้ตัวเนี้ยผูกพันกับหลวงปู่ผางเป็นอย่างมาก แต่ถามว่าทำไมมันถึงชื่อบอดอะก็เพราะว่าอะไรมันตาบอด มัน ตาบอดเพราะว่าจระเข้นี่นะคะโอเคมันเป็นสัตว์ร้ายใช่ไหมคะ ชาวบ้านเขาเห็นเขาก็เข้าใจอะว่ามันเป็นแบบสัตว์ดุร้ายเขาก็เลยเหมือนจะทำร้ายมันตอนที่เจอ ปรากฏว่ครับ อ๋อมันตาบอดเห รอ ใช่ โอ้าเขาก็ยิงปืนไปใส่มันมันก็โดนที่ตา หลัง จากนั้นมันก็ตาบอดนะคะแ ต่ทีเนี้ยมัน อ๋อเห รอ ว้า
ตายไงทำไงอะชาวบ้านก็เลยเอามาถวายให้หลวงปู่เนี่ยช่วยเลี้ยง เจ้าบอดก็เลยถือว่าเป็นจระเข้คู่บุญเป็นสัตว์เลี้ยงของหลวงปู่ผางมายาวนานนะ แต่ว่าตอนที่มันตายเนี่ยคนก็ไม่ได้ไปฝังหรือไปเผายังไงนะ นำร่างมันไปไว้ในโลงแก้ว ให้สาธุชนให้ลูกศิษย์ลูกหาได้มากราบไหว้ขอพรขอโชอืม โอ้ อืม อืม คขอลาภกันต่อไป โดยชาวบ้าน ครับ